วันนี้การเมืองไทยคึกคักนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ชัดเจนขึ้นแล้วด้วยหลังจากที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ค่ะวันนี้ลาราชการครึ่งวันลากิจนะ
ทำหนังสือแจ้งลากิจตั้งแต่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป อืม
เพื่อมาเปิดตัวและแสดงวิสัยทัศน์ในการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
ต้องบอกว่านี่ฮะใช้เวทีที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจเลยนะครับ

ท่ามกลางสมาชิกพักจากหลายจังหวัดทั่วประเทศนะฮะ
กองเชียร์ที่มากันอย่างคึกคักนะครับ มาชูป้ายให้กำลังใจบิ๊กตู่นะครับ
ค่ะ บางจุดนี้ทำสแตนดี้ลุงตู่นะ ใช่
แล้วก็แกนนำพักคนต่างในอิริยบทต่าง
ติดไว้โดยรอบเลย เพื่อให้สมาชิกเนี่ยมาถ่ายรูปคู่ ค่ะ
นี่เป็นเวทีนะฮะ คึกคักมากเลย
คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์
เลขาธิการพักรวมไทยสร้างชาติบอกว่าตอนนี้
มีสอสอสามสิบกว่าคนแล้วล่ะ ค่ะ
ที่จะมาอยู่ร่วมกับพักรวมไทยสร้างชาติซึ่งเชื่อว่าจะตามมาอีกเยอะแน่
สบายแบบกึ่งแฟชั่นนิด

คือถ้าย้อนไปตอนปีหกสองเลือกตั้ง

บิ๊กตู่ตอนอยู่กับพลังประชารัฐเป็นแคนดิเดตนายกอะ

ตอนนั้นก็เป็นลุคสบายที่มีไปถ่ายริมน้ำบ้าง
นี่วันนี้มาเห็นไหมอ้าแขนต้อนรับเลยเห็นไหม
หนึ่งแบบพร้อมจะกอดทุกคนแบบนั้น

ที่การพักรวมไทยสร้างชาติบอกมีสสสามสิบกว่าคนแล้วนะ
ตัวเลขตอนนี้สามสิบสามคนนะ
ที่จะมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้

แน่นอนว่าถ้าได้สอสอมาก็เขาจะเป็นเจ้าของพื้นที่เก่า
ใช่ไหมจะเป็นสอสอเขตหรือว่าโดยเฉพาะ
หรือจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นี่เพิ่งลาออกจากภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ

บอกมาสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ

มากับเพื่อนสอสออีกสิบสี่สิบห้าคน
ส่วนใหญ่เป็นสอสอภาคตะวันออกและภาคกลาง
แต่สอสอที่มาด้วยเนี่ยเขายังไม่ลาออกจากพักเดิมนะ

คือถ้าลาออกจากพักการเมืองที่สังกัดอยู่เนี่ย
จะพ้นสมาชิกภาพการเป็นสสเลยนะฮะ
เพราะตามกฎหมายระบุว่าคนที่เป็นสอสอต้องสังกัดพรรค

อย่างคุณสุชาติเนี่ยลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ
เท่ากับพ้นจากความเป็นสอสอ ชนบุรีแล้ว

แต่ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอยู่นะฮะ

เป็นทางการเพื่อมาสมัครสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ลงเลือกตั้งกับทางรวมไทยสร้างชาติ
นี่คุณธนกรวังบุญคงชนะ
ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีนะครับ

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่ากอทมนี่ก็มา

พลตำรวจเอกอัศวินนี่บอกว่าต้องมาช่วยนายเก่า
แล้วแต่เขาจะให้ทำอะไรให้ทำอะไรก็ช่วยทั้งนั้น
นี่หลายคนเลยนะตรงกลางอะพลเอกอัศวินอะ นี่นะครับ คุณรังสิมารอดรัศมีสสสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็มา คุณรังสิมาบอกพี่มาแน่มาอยู่รวมไทยสร้างชาติ นี่ค่ะ
แน่นอน แต่ยังไม่ลาออกจากการเป็นสอสอนะ

ไม่ลาออกจากประชาธิปัตย์ ถูกต้อง มาประกาศตัวเฉย
ถามว่าทำไมถึงมาคุณรังสิมาบอกว่าทำโพลถามชาวบ้านในพื้นที่แล้ว
ว่าอยากให้อยู่กับใคร ได้คำตอบว่าอยากให้มาอยู่กับลุงตู่ อ๋อ
อันนี้ตัดสินตามที่ชาวบ้านต้องการเนอะ
เพราะลุงตู่เป็นคนซื่อสัตว์รักสถาบัน
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งผู้บริหารพักประชาธิปัตย์

ก็ต้องรู้แล้วล่ะค่ะประกาศตัวขนาดนี้

พี่หนุ่ม จำได้ไหมฮะ พี่หนุ่มเสกนะฮะอดีตนักร้องชื่อดัง
เสกสรรชัยเจริญ แต่ปัจจุบันพี่หนุ่มเสกเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะ
ค่ะ ณปัจจุบันเนี่ยชื่อนายจงรักภักดีนามสกุลยานวินโย
วันนี้มาด้วยบอกว่าต้องการมาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์
เดี๋ยวจะสมัครเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติด้วย
ตั้งใจว่าจะช่วยงานเต็มที่โดยเฉพาะงานด้านการประชาสัมพันธ์พัก
ค่ะ แล้วอยากจะลงเลือกตั้งสสกมเขตประเวศ
นี่ฮะถามว่าทำไมถึงอยากให้ลุงตู่อยู่ต่อเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังคุณหนุ่มเสกกันแล้วกันนะครับ ค่ะ
คือพี่หนุ่มเสกบอกเพราะลุงตู่เป็นคนที่ซื่อสัตย์ จงรักภักดี นี่ตะโกนใหญ่เลย
ลุงตู่อยู่ต่อเนอะ อ่า นี่เห็นไหมฮะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์มาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ
จะให้ดูอะไรไหมคะในรถยนต์ส่วนตัวนั้นเนี่ย
ไม่ได้ให้ดูฮะแต่บิ๊กตู่เองก็พูดบนเวที
เพราะเดี๋ยวจะถูกหาว่าใช้เวลาราชการ ในฐานะนายกเนี่ยมาทำงานการเมือง ในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็เลยมารถส่วนตัว นี่พอมาถึงศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิติ์นะครับ
ก็ไปลงชื่อสมัครเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการ
คือแบบนี้ถือว่าเป็นนักการเมืองทำงานการเมืองเล่นการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ

เพราะตอนอยู่พลังประชารัฐเนี่ยเป็นคันดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐนะ

แต่บิ๊กตู่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพักนะ
ใช่จริงตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดก่อนหน้านั้น
พักใหญ่แล้วบิ๊กตู่เคยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นนักการเมือง
นี่เห็นไหมแต่วันนี้เนี่ยสมัครเป็นสมาชิกพักเลย

หลังจากนั้นก็เปลี่ยนจากสวมสูตร
สวมเสื้อยืดสวมแจ็คเก็ต
มีโลโก้พักรวมไทยสร้างชาติ
เหมือนนักฟุตบอลเปิดตัวเลยใส่เสื้อ แล้วขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์พร้อมทั้งเปิดใจ ว่าทำไมต้องขออยู่ต่อ อ่าจริงจริงจริงค่ะ
แต่บุคลิกเนี่ยดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
คือจะบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นลุงตู่ขึ้นเวทีพูด
เพราะปกติก่อนหน้านั้นจะเห็นก็แค่กับการแถลงข่าว
แล้วท่าทีวันนี้ดูอารมณ์ดีดูสบายดูเป็นธรรมชาติมาก
คือถ้าถ้าจะพูดในนามนักการเมืองลักษณะเหมือนหาเสียงก็นู่นนะฮะ
ตอนที่เปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐจำได้ไหม
ในการเลือกตั้งปีหกสองแต่ไม่ได้ขึ้นเวทีดีเบตกับกับพรรคการเมืองอื่น
หรือว่าเวทีไหนช่องไหนสื่อไหนเลยนะ
แล้วก็มาครั้งนี้ที่พูดที่ไม่ใช่ว่าขึ้นโพเดียมในนามนายก
พลเอกประยุทธ์บอกว่านอนไม่หลับมาหลายวันนะครับ
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจมาอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติ
เพราะมั่นใจในตัวผู้บริหารพัก
ไม่ว่าจะเป็นนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพัก

ทั้งแก้ปัญหาการบินไทยหรือว่าโฮปเวลจนคลี่คลาย
แล้วก็อยากทำพักการเมืองนี้ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง

ที่อยากอยู่ต่อเนี่ยไม่ได้ต้องการอำนาจนะ

แต่มาวันนี้เพื่อบอกว่าประเทศไทยต้องไปต่อ
ต้องไปสู่อนาคตที่มั่งคั่งและยั่งยืน
หากมีโอกาสเนี่ยได้อยู่ต่อเนี่ยนะ
จะไปแก้ปัญหาอีกหลายเรื่องที่ยังไม่จบต้องทำให้ลุล่วง

ผลเอกประยุทธ์บอกขออย่างเดียว
อย่าเพิ่งเบื่อกันเร็วนักก็แล้วกัน

เพื่อชาติศาสนาประชาชนและ

ทาว
ไม่ไม่โหบางงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงงง
เรื่องการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักการเมืองและเพื่อลงเลือกตั้งนะฮะ
แต่ยังไงวาระสภาก็จะหมด ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ทุกผู้ชมครับทีนี้เนี่ยมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มเติมมาหน่อยวันนี้นะฮะ
เพราะในนามนายกนะ พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี
วันนี้ เซ็นแต่งตั้ง แกนนำพักรวมไทยสร้างชาติอีกสามคน
เป็นที่ปรึกษานายรัฐมนตรี
มีคุณเสกสกลอัตถาวงจำได้ไหมฮะ
นี่แรมโบอีสาน แรมโบอีสาน
ความจริงเคยเป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์มาแล้วตอนนั้น
แล้วไปมีปัญหาเรื่องคลิปเสียงเงินสิบห้าล้าน
ใช่เรื่องที่ตอนลงไปหาเสียงตอนนั้น
ช่วงดูแลเรื่องสลงสลากอะไรพวกนั้นนะ

วันนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกนะครับ
คุณชัชวานคงอุดมหรือว่าคุณชัดเตาปูน
ซึ่งก็จะมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
และอีกคนนึงคือคุณชุมพลกาญจนะ
ทั้งหมดเป็นที่ปรึกษานายกนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องการให้มาทำหน้าที่ให้คำปรึกษา
แล้วก็เสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่าง

ทำได้ฮะที่ปรึกษาจะตั้งกี่คนก็ได้นะครับ
ก่อนหน้านี้คือที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคอลหาร

พลเอกประยุทธ์เพิ่งเซ็นแต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการนายก
แล้วก็มีคุณไตรรงสุวรรณคีรี
ก็เซ็นแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายก
เท่ากับว่ามีแกนนำพักรวมไทยสร้างชาติมาเป็นเลขานายกที่ปรึกษานายก
ณขณะนี้รวมห้าคน ก็คือทั้งเซต ทั้งเซตแกนนำเลย
คือคนก็เลยมองว่าจะแยกบทบาทกันได้ไหม
เออ เรื่องการหาเสียงหรือเปล่า มันจะมีผลได้ผลเสีย
ไปถึงการเลือกตั้งหรือเปล่าเพราะยังไงถ้าหมดวาระสภาหรือยุบส

พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าแยกได้

ทำงานส่วนของรัฐบาลดูแลบ้านเมือง

คือรัฐบาลทุกยุคเขาก็บอกว่าเขาแยกแยะได้เวลาที่ยุบสภาหรือว่าต้องเลือกตั้งแล้วคาบเกี่ยวอย่างนี้นั่นแหละ
แต่มันปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันต้องมีรัฐบาลรักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่
ทุกผู้ชมครับคุณเสกสกลนี่บอกว่าตอนที่มีปัญหาเรื่องคลิปเสียงแล้วลาออกไปเนี่ย
ตอนที่มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีของนายกเนี่ยนะฮะ
ก็ขอเวลาสามเดือนในการไปพิสูจน์ตัวเองซึ่งตอนนี้ผลออกมาแล้วว่าเขาไม่มีความผิด
ไม่มีความผิดอะไรเลยเมื่อได้รับการแต่งตั้งมาในครั้งนี้เพื่อป้องกันเสียงคอลหา
จึงไม่ขอรับเงินเดือนอะไรทั้งสิ้น จะทำภารกิจที่นายกมอบหมายเป็นครั้งคราวเท่านั้น อืม ท่านนายกก็จำเป็นต้องมีคณะที่ปรึกษาเพื่อช่วยงานเพราะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับจะต้องทำงานให้
ประสิทธิภาพสูงสุดผมมั่นใจว่าตรงจุดนี้พวกเราเนี่ยจะมีมันสมองประสบการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาประสบการณ์การทำงานให้กับรัฐบาลที่ผ่านมาถึงถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเอาประสบการณ์เราช่วยท่านนายกได้ในเวลาที่เหลืออยู่ ขณะเดียวกันวันนี้มีท่าทีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะฮะพี่ใหญ่สามปอ
ลดความเสี่ยงเดิมป้องกันความเสี่ยงใหม่
นักข่าวก็ไปถามกรณีของบิ๊กตู่เปิดตัวกับพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการ
ป้อมบอกก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จก็แล้วกัน
การเมืองไทยนะครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน
จากนี้ไปคงเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับ ค่ะ